เคยกินขนมไหมชอบกินขนมอะไร บอกกันหน่อยชอบสิ

ไทยขนมไทยขนมตรงขนมตาล
ขนมเค้กขนมเค้ก

เค้กกล้วยหอม อ๋อ

อ้าวแต่บางคนนะครับถ้าไม่ชอบทานขนมแบบนี้นี่
บางคนตกอกตกใจเฮ้ยขนมแบบนี้มันกินได้เหรอ
อะไรอะ ขนมเปียกปูน
เอ้า ก็ขนมเปียกปูนใครก็รู้จัก ง่ายๆเลย

เอาน้ำฉีดก่อนแล้วค่อยขึ้นมาทาน
จะได้สะอาดไม่เปียกปูนบ้าแล้ว

คนละอย่างกันแต่ขนมเปียกปูนที่ผมจะพาไปทาน
เป็นสูตรโบร่ำโบราณแล้วก็เป็นสูตรที่อร่อยด้วย
เพราะเป็นขนมเปียกปูนตาลสดทรงเครื่อง

เชื่อว่าหลายคนไม่เคยทานแล้วหลายคนไม่เคยเห็น
เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยอยู่ที่จังหวัดพิศนุโลกครับ
นี่ไปเลยชื่อร้านขนมของเขาเนี่ยนะฮะ
บอกเลยว่าต้องจดต้องจำร้านขนมอีฉัน

ตั้งอยู่ในหมู่บ้านสุวรรณวิลล่าตำบลในเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ร้านนี้เป็นร้านขนมไทยที่ขึ้นชื่อนะ
มีมากมายหลากหลายเมนูให้ได้เลือกสรรกัน
แต่วันนี้ที่ผมจะแนะนำก็คือขนมเปียกปูนตาลสดส่งเครื่องของทางร้าน
ใครได้มาลองทานแล้วก็รับรองติดอกติดใจ
แล้วต้องมากินมาซ้ำมาย้ำมาเตือน
มากินให้เตือนกันจนถึงขั้นจำไปถึงโสดประสาทสมองกันเลยทีเดียว

เจ้าของร้านก็คือคุณตวงทิพย์ธนาโชธพิรมนะครับ
เธอเล่าว่าตนเองทำขนมไทยขายได้ประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้ว
เปิดร้านมาก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีเลยทีเดียว

ขนมของเธอนั้นที่ขึ้นชื่อก็คือ
เมนูขนมเปียกปูนตาลสดทรงเครื่อง

ไม่มีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียว เพราะว่าไม่เคยได้ยินด้วย
อย่างตาลสดจากอำเภอวัดโบดเนี่ยมาประยุกต์ใช้
ชาวพิศนุโลกรู้จักกันดีที่วัดโบดเนี่ยตานสดเขาขึ้นชื่อ
มีต้นตาลอยู่เยอะ
อ้าวแล้วทำอย่างนี้แล้วเป็นยังไงบ้างได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
แล้วก็ขนมเปียกปูนของเธอนั้นจะเพิ่มท็อปปิ้งก็คือตัวที่วางไว้ข้างบน
ใส่อะไรลงไปบ้างมีเผือกพุษาจีนมะพร้าว
เนี่ยอย่างเงี้ย โอ้โห น่าทานมากอะ ดูเครื่องสิคะคุณ
แล้วก็ราดกะทิลงไปข้างบนแบบนี้โอ้โห
กะทิของร้านนี้ไม่เหมือนที่อื่น
เพราะว่าน้ำกะทิที่ใช้จะเป็นน้ำกะทิมะพร้าวน้ำหอม
ผสมกับเนื้อมะพร้าวด้วย
โอ้โหเข้มข้นหวานมันกลมกล่อมลงตัว
โอ้ตายแล้วนี่ สุดยอดความมัน
อร่อยเลยล่ะฮะคุณผู้ชมฮะลองไปทานกันดูนะครับ
กับขนมเปียกปูนหอมอร่อยหวานมันกำลังดี
กับเนื้อมะพร้าวที่อร่อยแบบนี้
ขายแพงไหม เท่าไหร่

ไม่แพงไม่แพงถือว่าไม่แพงนะครับ
เอ้าชาวพิศนุโลกเมืองสองแควร์
ค่ะ สองแคว

เมืองสองแควร์นะครับพิศนุโลกไปลองทานกันได้
หรือว่าใครที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงอุตรดิษฐ์สุโขทัยพิจงพิจิตรกำแพงเพชร
ลองไปดูนะฮะกับขนมอีชั้น
ร้านขนมอีชั้นบัวลอยมีไส้
ทานมากเลยคือเขามีหลายขนมใช่ไหมคะ
รับรองอร่อยลืมโลก
อยากจะไปพิศนุโลกนะตอนนี้เลยอะ
เห็นเขาตักแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันต้องจัดแล้วอะ
มันต้องแบบมันน่าทานมากสายหวาน
นี่เห็นแล้วจะต้องแบบสภาพเดียวกับเราสองคนนะ

บ้านคุณชนะเขาอยู่พิศนุโลก
งั้นยังไงมีโอกาสนะคะก็ซื้อมาฝากกันบ้าง
ฝากไปยังคุณแม่นะครับที่ดูอยู่
คุณจะไปรบกวนคุณแม่ทำไมคุณแม่

งั้นก็ฝากคุณ เดี๋ยวให้คุณแม่ลองชิมดูก่อนว่าอร่อยหรือเปล่า
ยังไงก็มาบอกกันด้วยก็แล้วกันเนาะ